ติดตามความคืบหน้าจากเหตุไฟไหม้
คาซิโนที่ปลอยเป็ดกัมพูชานะคะ

เคลื่อนย้ายศพคนไทยจากเหตุการณ์นี้
ชุดแรกสิบศพกลับประเทศไทยนะคะ

ผู้กำกับการตมสะแก้วนะคะ
ในฐานะชุดกองอำนวยการร่วม
ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่กัมพูชาค่ะ
ว่าทางการกัมพูชาอนุญาตให้ทางฝ่ายไทย
สามารถนำร่างผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์

ว่าราชการจังหวัดสะแก้วได้ประสาน
กับผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจอของกัมพูชา
แล้วก็มีการตรวจอัตลักษณ์เรียบร้อยแล้ว
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่มูลนิธิต่าง
ก็นำรถกู้ชีพกว่าสิบคันไปเคลื่อนย้าย
จากฝั่งกัมพูชากลับเข้ามาในประเทศไทย

ร่างของผู้เสียชีวิตกลับเข้าไทยได้เพียงสิบศพเท่านั้น
อีกสามศพยังรอหลักฐานบางส่วนอยู่ค่ะ
โดยร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสิบศพนั้นประกอบด้วย
นางสาวพิมพิสาชาวไร่อ้อยอายุหกสิบสามปี
นางพุทธิกาจริตเพชรอายุหกสิบเก้าปี
นายวรวุฒิจีรศักดิ์อายุ ยี่สิบสาม ปี
นายอุดรคงเรืองอายุหกสิบเจ็ดปี
นายขวัญทองจันงามอายุหกสิบสี่ปี
นำไปฝากไว้ที่มูลนิธิสว่างเที่ยงธรรมสถานอรัญญประเทศนะคะ
นางสาวนิธินันขุนจรูนอายุห้าสิบห้าปี

นายพีรพันธ์สิตโปอายุหกสิบเจ็ดปี
นางสาวพรทิรัฐไกรยศธนานนท์อายุเจ็ดสิบสามปี
นางนงรัฐสิตะโสสะอายุเจ็ดสิบหกปี

และนางทัศนีโสรสะอายุ แปดสิบสอง ปี
ไว้ที่โรงพยาบาลยุพราชสะแก้วค่ะ

ยังรอการตรวจสอบอัตลักษณ์อยู่ที่โรงพยาบาลปลอยเป็ดนะคะ
และอีกสามศพยังอยู่ที่โรงพยาบาลศรีโสพล
จังหวัดบันเตียเมียนเจยประเทศกัมพูชาค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะมีคนไทยที่ได้รับบาดเจ็บ
ถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลวัฒนานคร

ก็คือนายถิติเลิศสันติกุลค่ะ
นี่คือความคืบหน้าของรายชื่อ

จาก กาซิโนปลอยเป็ดชุดแรกสิบศพ